คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะคะสมมุติว่าเป็นเวลาห้าโมงเย็น
แดดร่มลมตกเราออกไปยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ตรงหน้าบ้าน
สบายอยู่มีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาจอด
ผู้ชายวัยกลางคนลงจากรถมาแก้ผ้าแล้วก็สำเร็จความไคร้โชว์
ทำไงอะครับมันเกิดขึ้นที่ลำปางคุณผู้ชมคะเนี่ย
คุณผู้ชมดูโอ้โห ไม่อายใครบ้างเลยเหรอคะ
บนถนนด้วยนั่นน่ะ บนถนนเลยเนี่ย
ขับรถเก๋งสีแดงมาจอดบนถนนในหมู่บ้านที่เขตตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปาง
ถอดเสื้อผ้าแล้วก็สำเร็จความไคร้โชว์อย่างนี้ค่ะ
แล้วอยู่ก็มีคนนี้มาจอดแล้วทำแบบนี้ใส่
สิ่งที่เธอทำก็คือหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเลยค่ะ
แล้วโพสต์เฟซบุ๊กเตือนภัยบอกว่า

เวลาประมาณห้าโมงเย็นมีชายลามกอนาจารย์ขับรถเก๋งสีแดง
เบียนกรุงเทพมาจอดข้างถนนแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกหมด
ลงมานั่งข้างรถและโชว์อวัยวะเพศสำเร็จความไคร่
ส่วนตัวเธอเธอบอกว่ายืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
และเห็นแบบนี้มาเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกแต่สองครั้งแล้ว
โดยหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
หลายคนบอกเป็นห่วงนะมาเจอคนเป็นแบบนี้อันตรายอะ
ก็อยากให้ตำรวจช่วยตามจับตัวมาหน่อย

เป็นภัยต่อเด็กแล้วก็ผู้หญิงด้วย
เนี่ยเธอก็บอกว่าจริงตอนแรกจะไลฟ์แล้วอะ

แต่ว่าก็กลัวว่าจะเป็นเรื่องอนาจารย์
ก็เลยไม่รู้จะเอายังไงดีก็เลยเลยถ่ายเป็นคลิปแทน

จะได้รู้ว่าปกติหรือไม่ปกติที่ทำต้องการอะไร